รงการดีๆกันบ้างดีกว่านะคะเป็นการวิ่งกันกุศลในชื่อโครงการว่าก้าบคนละก้าบฟังไม่ผิดนะคะก้าบคนละก้าบจริงๆค่ะของคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะที่คุณก้อยรัชวินนะศิษย์เก่าชวนหวานใจพี่ตูนบอดี้สแลมพี่ตูนก็ศิษย์เก่าจุฬาเหมือนกันนะคะมาวิ่งโดยนำรายได้สมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้านั่นแหละเมื่อเช้านี้ค่ะแม้อากาศมันจะขมุกขมัวหน่อยนะแต่ว่าทั้งดาราแล้วก็ประชาชนรวมถึงศิษย์เก่าด้วยนะคะก็วิ่งกันอย่างโอ้โหคึกคักมากๆเลยแล้วก็สีสัน
ก็ต้องยกให้กับลีลาการเชียร์ของนักแสดงไซส์บิ๊กนะ อย่างคุณปิงปองที่ขอสวมรอยสวมสวมรอยค่ะ เป็นคุณก้อยรัชวินนะคะฮาไม่ฮาเดี๋ยวไปดูลีลานะคะ ยั่วยวนกันเลยดีกว่าค่ะ

เกียรติกราฟิกไงว่าเออ ออกแบบอะไรมาก็ต้องให้เห็นเต็มๆหน่อย อันนี้คือ
นะถ้ายังไม่เต็มปากเป็ดอยู่นี่จ้าปาก

สนุกมากเลยทุกครั้งที่เจอนะคะ
งานนี้เขาก็ไม่ได้เน้นแบบวิ่งจริงจังหรอก

งานนี้ก็เลยเจอตัวว่าที่เจ้าบ่าวนะอย่างนัทเทพหัสดินค่ะ
ที่มาวิ่งเรียกเหงื่อกับเขาด้วยนะเจ้าตัวก็สัมภาษณ์ถึงโมเมนต์
จำได้หรือเปล่าเขาไปขอคุกเข่านะขอแฟนสาวนาน่าแต่งงานค่ะคุณผู้ชม
แน่นอนนะคะแต่รอเลิกชัวร์จากพระท่านก่อนค่ะ
คือครั้งที่แล้วที่ไปด้วยกันสองปีที่แล้วครับก็ไปตกหลุมรักเมืองนี้มาก
เพราะว่ามันสวยแบบเก้กลางคือจะแบบจะลงนั่งยังไงดี
นางรู้คือนางเป็นคนที่แบบทำเซอร์ไพรส์หรือว่าแบบจะอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
แต่งสวยทุกวันเลย ปกติไม่แต่งหน้าเหมือนแบบเหมือนแบบแต่งเราไว้วันนี้จะขอไหมวะอะไรอย่างเงี้ย จริง
จริงเขามาบอกตอนหลังว่าแบบหลังจากที่ขอแล้วบอกว่ารู้ตั้งแต่เมืองไทยแล้ว
เพราะว่าผมแบบโป๊ะเอง คือเอากล่องแหวนไปใส่ไว้ในกระเป๋าจักรยานที่กระเป๋าอุปกรณ์จักรยานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ฝากเขาไปหยิบของในกระเป๋าเขาไปเปิดกระเป๋าดูเขาก็เห็นกล่องแหวน